ใสอย่าคิดว่าไม่มีอะไรอยู่ในความใสนั้น
ทางขึ้นไปดอยสุเทพมันจะมีน้ำตกอยู่ตรงช่วงหนึ่ง
แล้วดอยสุเทพเนี่ยนักปั่นบางทีนักวิ่งนักอะไรแวะ
เห็นน้ำใสน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะครับ
นี่แหละฮะปรากฏว่า แต่แตะน้ำดอม ปะพรมหน้าหน่อยปะพรมหน้าหน่อย ล้างหน้า
เขาไปตรวจมาแล้ว ข้างบนเป็นชุมชนไง ชุมชนที่เขาตั้ง ตรวจแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ
มีร้านค้าที่เขาขายของให้คนไปกราบศักระพระธาตุดอยสุเทพ
โอ้โหแล้วปล่อยกันสดสดอย่างนี้แหละครับเนี่ยฮะ
คุณหมอรังสฤษกาญจนวนิชหรือว่าหมอหม่องนะฮะ
อาจารย์แพทย์โรคหัวใจ นะครับท่านเป็นนักอนุรักษ์ด้วย
เจ้าของรางวัลลูกโลกสีเขียวโพสต์เฟซบุ๊กเตือนบอกว่า
น้ำตกแห่งหนึ่งก่อนขึ้นดอยสุเทพ
เต็มไปด้วยเชื้ออีโคลาย หรือเชื้อที่มาจากอุจจาระนั่นแหละ
ท่านเขียนไว้บอกว่า เวลาขับรถขึ้นดอยสุเทพ
ใกล้จุดชมวิวก่อนถึงโค้งขุนกันอ่าใครเคยแวะบ้าง
มีน้ำตกน่ารักอยู่ข้างทางซ้ายมือ
เห็นนักท่องเที่ยวนักวิ่งนักปั่นที่เหนื่อยล้า
แวะพักแล้วก็เอาน้ำมาล้างหน้าบ้างก็มาดื่มกิน
อยากจะเตือนว่าไม่นานมานี้มีการ สำรวจและเก็บตัวอย่างน้ำ

พบว่าน้ำตกแห่งนี้เป็นจุดที่มีปริมาณอีโคไลปนเปื้อนสูงที่สุดครับ
สูงที่สุดด้วยเหรอ โอ้โห ใช่ฮะ อีโคไลคืออะไร
อีโคลายเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในอุจจาระครับคุณผู้ชม
คือแล้วน่าแปลกใจไหมคุณหมอบอกไม่น่าแปลกใจ
เพราะว่าเหนือน้ำตกขึ้นไปเป็นชุมชนขนาดใหญ่
มีร้านค้าเป็นร้อยนะครับที่ตั้งรองรับนักท่องเที่ยว ครับ
ที่ไปกราบไหว้สักการะที่วัดพระธาตุดอยสุเทพน่ะ
เป็นหมื่นคนต่อวันนะครับแล้วระบบการจัดการน้ำเสียไม่มีครับ
ปล่อยลงมาตามลำน้ำธรรมชาตินะฮะ
น้ำตกนี้มีคนตั้งชื่อว่า น้ำตกรับเสด็จ
บางปีนะก็เอาดอกไม้สวยมาประดับดูภายนอกก็สวยดี
ไม่แน่ใจว่าหน่วยงานไหนจะต้องมารับผิดชอบเนี่ยท่านบอกนะครับ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เราปล่อยให้ลำน้ำธรรมชาติเสียหาย
เละเทะแบบนี้ท่านใช้คำนี้มานานนับปีด้วย
ก็ฝากเตือนนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านทางนี้นะฮะ
น้ำตกนี้ก็อย่างที่เตือนไปครับอีโคลาเยอะสุดๆ นะฮะ ครับ
พี่พี่ออนแซวมานะพี่ออนเป็นแฟนประจำรายการบอก
แหมคลี่ก็มาแต่เช้าเลยนะครับต้องขออภัย ค่ะ
เป็นการการเล่าให้เกิดอรรถรส
อยากให้คุณผู้ชมได้จำไว้ด้วย
ว่าไอ้น้ำตกแบบนี้หรือที่ไหนก็ตาม
คือเราไม่รู้ว่าต้นน้ำมีชุมชนอยู่ไง
แล้วเขาจะล้างจะอึกันนะ
ใช่โอ้เห็นใสแบบนี้ใครจะไปรู้นะ
คือไอ้เชื้อพวกนี้มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าไง ใช่
คุณผู้ชม ล้างหน้าหน่อยไหมวิ่งกันเหนื่อย